ยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะกับข่าวที่ว่ามีหนุ่มกู้ภัยคนหนึ่ง
ร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน
แต่ไปฉีดแอสตราเซเนก้าเข็มสองแล้วเสียชีวิตในคืนวันนั้นน่ะนะคะ
เข็มสามขออภัยใช่ฉีดเข็มสามเข็มบูสเตอร์เหมือนกัน
แล้วก็เสียชีวิตในคืนวันนั้นเลยนะคะเรื่องนี้ในทางครอบครัวบอกว่า
ฝากไทยรัฐทีวีได้ไหมช่วยติดตามเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้คนในครอบครัวลังเลแล้วว่าควรจะฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
สตราเซเนก้าต่อไปหรือเปล่าค่ะ
เนี่ยค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
บอกว่าลูกแม่แข็งแรงจะตายไม่คิดเลยว่าลูกจะต้องจากไป
เพราะการฉีดวัคซีนแบบนี้เย็นวันที่ลูกไปฉีดวัคซีนอะ
แม่ยังทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้กินอยู่เลยค่ะผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายประสงค์บุญเขียนนะคะ
อายุสี่สิบปีเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรี
เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มสามแอสตราเซเนก้าค่ะ
เขาไปฉีดช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่โรงยิมเนเซียมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
แล้วคืนวันนั้นตีสองเสียชีวิตซึ่งแม่บอกว่าตอนช่วงประมาณสักเที่ยงคืน
มาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงลูกเหมือนกับบ่นทำนองว่าโอ๊ยตายคืนนี้ตายแน่เลย
ประมาณนี้ค่ะแล้วปรากฏ ตีสองเสียชีวิตจริง
นายประสงค์เนี่ยฉีดวัคซีนสองเข็มแรกเป็นซีโนแวคนะคะ
เข็มแรกเนี่ยสิบเอ็ดมิถุนายนซีโนแวคเข็มที่สอง ห้ากรกฎาคม
แล้วฉีดแอสตราเซเนก้าเข็มที่สาม สิบเจ็ด กันยายน
เขาไม่เคยมีประวัติโรคประจำตัวอะไรมาก่อนเลย
พ่อของผู้ตายเนี่ยบอกเลยนะคะว่าผลผ่าพิสูจน์ร่างเนี่ยออกมาแล้ว ค่ะ
ลูกเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวค่ะ
ซึ่งครอบครัวได้รับการยืนยันจากนายแพทย์ธนบุญประสานนาม
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีนะคะว่า

ทั้งตัวพ่อแล้วก็ครอบครัวก็เลยปรึกษากันว่า
อยากให้การจากไปของลูกชายเป็นไปด้วยความสงบ

ไม่อยากจะต้องมานั่งผ่าศพลูกหาสาเหตุการเสียชีวิตอะไรอีกต่อไป
แต่ถ้าถามพ่อนะพ่อมั่นใจ
ลูกพ่อตายเพราะวัคซีนเข็มสามแน่
ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณหมอ ผมก็จะฝาก ของไทยรัฐทีวีนะครับ ให้ช่วยติดตามให้สักหน่อย
นะครับบอกทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับ
หรือว่าคุณหมอ ให้ช่วยดูแล ตรงนี้สักหน่อยครับ
เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ไม่

แล้วแต่แต่ละบุคคลที่จะแข็งแรงหรือไม่
แข็งแรงนะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่

ไม่ไปฉีดนะครับถ้าฉีดได้

เราให้มันแข็งแรงนะครับนะ นี่ค่ะคุณ
พ่อบอกว่าก็ไม่อยากให้ทุกคนกลัวแม้ว่า

อย่างและอีกอย่างหนึ่งไม่ฉีดก็ไม่ได้

ขึ้นมาก็เรื่องใหญ่อีกหลังจากนี้ทาง

ปสชนะคะส่วน การฉีดวัคซีนเข็มสองของทุกคนใน
ครอบครัวเนี่ย ตัดสินใจกันว่า
อาจจะไม่ฉีดเพราะว่าก็มันเหตุการณ์มัน
เพิ่งเกิดอะเขาก็บอกว่าเขายังยังกล้ากลัว
กลัวกันอยู่แต่ล่าสุดทีมข่าวก็ไปสอบถาม
พี่สาวคนตายนะคะก็บอกว่าโอ้โหท้อใจ
จริงนะกับเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มสองเนี่ย
กลัวเลยแต่ก็จะต้องขอคิดกันอีก

เข้าใจความกลัวที่มันเกิดขึ้นแต่แม่ก็บอกขนาดแม่ผู้ตายนะ
ก็บอกเองว่าไม่ฉีดมันก็ไม่ได้เพราะโควิดสิบเก้ามันก็น่ากลัว
คุณหมอเองก็บอกว่าก็เข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงบ้าง
เข้าใจว่าอาจจะกลัวบ้างแต่ไม่ฉีดก็ไม่ได้จริง
เพราะโควิดสิบเก้าเนี่ยติดขึ้นมาทีถ้าไม่มีวัคซีนป้องกัน
มันก็มีโอกาสเสี่ยงถึงเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้ในแพทย์ธนบุญประสานนามบอกว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าสปสชมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ได้รับผลกระทบในกรณีการฉีดวัคซีนอยู่แล้ว
ซึ่งกรณีนี้แม้ว่าผลการผ่าพิสูจน์สาเหตุจะออกมาเป็นอะไรก็ตาม
แต่ผลกระทบหลังการฉีดวัคซีนก็จะถือว่าจะนับไปพิจารณาในเรื่องการเยียวยาอยู่แล้วค่ะ
โดยผู้ที่เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาจากสปสชประมาณ สี่แสนบาทนะคะ
ทางโรงพยาบาลราชบุรีก็จะยื่นเรื่องขอเงินเยียวยาจากคณะอนุกรรมการให้เยียวยาครอบครัวนี้โดยเร็วที่สุด
ซึ่งสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยนะคะเขาก็จะจัดที่บ้าน
ซึ่งเมื่อคืนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ได้มอบหมายให้นายอำเภอเมืองราชบุรีไปเป็นประธานในพิธีด้วย
ค่ำวันนี้ก็มีนางสาวกุลวลีนบอมรบดีสสราชบุรีเขตหนึ่งมาเป็นประธานนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดพิธีชาปนกิจที่วัดอรัญญิกาวาส ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ